ช่วงรอยต่อส่งท้ายจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนั้น
บริเวณพื้นที่ติดทะเลที่มีลักษณะเป็นเวิ้งอ่าว
รวมไปถึงบ้านชาวเลที่อยู่ติดกับชายหาดที่เห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้าง
ซึ่งมักจะซัดขึ้นฝั่งในช่วงระยะเวลานี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมมายืนอยู่บริเวณริมชายหาดแบบผมแบบนี้ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีกระแสลมเย็นๆครับคอยหอบเอาไอร้อนมาปะทะตัวเป็นระยะระยะจนเหงื่อออกแต่พอมองขึ้นไปบน
ฟ้าก็จะเริ่มเห็นกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับค่อยๆลอยตัวมารวมกันกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่มีสีเทาดำอยู่กลางทะเลครับ
ซึ่งแตกต่างไปจากท้องฟ้าบนฝั่งนะครับ
ปรากฏว่าท้องฟ้าแจ่มใสแดดดีเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือสัญญาณการก่อตัวของพายุงวงช้างนะครับ
แน่นอนครับกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่ในทะเลนั้นเป็นกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองครับ
มีขนาดใหญ่ที่สำคัญอุณหภูมิภายในก้อนเมฆเย็นจัดถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว
ท่อตัวยาวหลายกิโลเมตรไปกลางทะเล
และตอนนี้กำลังค่อยเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งจากแรงลมนะครับ
ในขณะที่น้ำทะเลในอ่าวลึกประมาณหนึ่งเมตรนั้น
ปรากฏว่ามีอุณหภูมิสูงเลยทีเดียวนะครับ
จากแสงแดดที่ส่องลงมากระทบกับผิวน้ำทะเล
จึงทำให้มีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ องศาเซลเซียส
และแน่นอนครับเมื่อกลุ่มก้อนเมฆที่มีอุณหภูมิเย็น
จัดเคลื่อนตัวผ่านพื้นผิวน้ำที่มีอุณหภูมิสูง
ประกอบกับกระแสลมที่น้อยเนี่ยนะครับจึงทำให้อุณหภูมิความร้อนจากผิว
ยกตัวสูงขึ้นแล้วก็บิดเป็นเกลียวแบบทวนเข็มนาฬิกาอย่างรวดเร็ว
จนเกิดกลายเป็นปรากฏการณ์นาคเล่นน้ำหรือว่าพายุงวงช้างที่เห็นอยู่ณขณะนี้
คุณผู้ชมครับพายุเหล่านี้จะทอดลำงวงจากฐานเมฆลงสู่พื้นน้ำ
ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ
ในขณะที่เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง เมตร

ความรุนแรงของกระแสลมนั้นก็จะค่อยๆพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากความเร็วลมตั้งแต่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงระยะเวลาในการเกิดนั้นก็สั้นครับ
ตั้งแต่ สอง นาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมง
และถ้าหากเกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้างกลางทะเล
และปรากฏว่าขณะนั้นเนี่ยนะครับมีเรือประมงขนาดเล็กอยู่ในรัศมี สิบ จนถึง สามสิบ กิโลเมตร
กำลังและความแรงของลมก็จะสามารถทำให้เรือคว่ำอับปางลงได้ทันทีเลยนะครับ
และช่วงสุดท้ายของชีวิตพายุนั้นลำพายุจะเอียงครับและมีฝนตกไล่ตามมา
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงทันทีครับ
แต่ถ้าหากพายุลูกนี้เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปยังบริเวณที่มีบ้านเรือนของประชาชน
ด้วยกำลังความรุนแรงของพายุที่หอบไอน้ำมาเป็นจำนวนมากนะครับ
ก็จะสามารถบิดวนให้หลังคาประตูหน้าต่างปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างที่เห็นอยู่ณขณะนี้
หลังจากนั้นก็จะค่อยสงบลงภายในห้านาทีนะครับ
การเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งและมาสลายตัวบนฝั่งด้วยความเร็วลมประมาณ ห้าสิบ ไปจนถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
และถ้าหากเจอพายุงวงช้างแบบนี้จวนตัวแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไง
ทั้งชาวประมงรวมไปถึงประชาชนต้องรีบออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับ

เมื่อสักครู่นี้เห็นอ่านข่าวพายุงวงช้างกันนะครับ
เห็นว่าเกิดที่อ่าวพังงาเกาะไข่นอก
นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ
เกิดในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนเป็นช่วงรอยต่อฤดู
ในระยะนี้อาจจะเจอแบบนี้กันบ่อยขึ้นนะครับ

เกิดขึ้นอย่างไรเจอแบบนี้แล้วจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง

เป็นการจำลองให้กับคุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
บางทีอธิบายทางวิทยาศาสตร์จะแบบเอ๊ะงงๆว่ามันเป็นยังไง ผมยังเป็นห่วง
ผมยังเป็นห่วงคุณเลย
ทีนี้เนี่ยนะครับนอกจากพายุ งวงช้างแล้วพายุที่เกิดขึ้นบนบกตอนนี้ยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะหยุดประกาศแล้ว นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังมีหลายพื้นที่แล้วก็วันนี้ครับครับ
ยังมีอีกหลายจุดที่ยังคงต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนตกหนักลมกระโชกแรงอยู่
เดี๋ยวไปดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันหน่อยสำหรับสถานการณ์ฝนที่มีโอกาสตก
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการคำนวณกลุ่มก้อนเมฆภายในสองชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป

คำนวณต่อไปครับในช่วงบ่ายนะครับ
จะเปลี่ยนมาเป็นอีสานตอนล่างนะครับ

ไล่ลงมาจนถึงบริเวณนครราชศรีมา
ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
ฝั่งตะวันออกแถวสุพรรณบุรีราชกระบัง
วันนี้ในช่วงบ่ายอาจจะมีฝนตกด้วยนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวก็เตรียมล่มดูฟ้าดูฝนด้วย
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปช่วงเย็นครับ

แล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลง

ใครที่จะไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

เพราะว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเป็นแนวยาวเลยนะครับ
ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
ช่วงเที่ยงจะสังเกตว่าค่อนข้างเยอะในบริเวณตอนกลาง

จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะหน่อยคือบริเวณตอนกลางของภาค

เตรียมอุปกรณ์การฝนแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับ

โดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับ

เพราะว่าตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ก็เจอความแปรปรวนเหมือนกัน

ครับ